กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เกิดเหตุความวุ่นวายในสถาบันการศึกษา
ที่ต้องการให้สถาบันนั้นเป็นรูปแบบของประชาธิปไตยนะครับ

คือเมื่อวานในวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์

การเลือกตั้งที่ชื่อว่าการเลือกตั้งอสมรชื่ออย่างเป็นทางการ
ก็คือองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหง
คือมีมานานแล้วการเลือกตั้งแบบนี้ของมรามนะครับ
ก็จะมีพักต่างที่สมัครเข้ามาร่วมที่จะบริหาร
พัฒนากิจการรอบด้านครอบคลุมทุกมิติภายในมหาวิทยาลัย
พักสำหรับปีนี้ก็คือพักพลังรามพักลูกพ่อขุน

แต่ที่เป็นคลิปแล้วก็ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
เพราะนักศึกษากลุ่มหนึ่งเขาต้องการบรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง
เขาก็ไปเดินรณรงค์ปกติ แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยเนี่ย
มาแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกัน
ใช่โดยเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยนั้นบอกว่า
เรื่องของการรณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเป็นเรื่องของสถาบัน

แล้วก็กลายเป็นคลิปเหตุการณ์ทะเลาะและทำร้ายร่างกายนักศึกษา

เลือกตั้งเดือดนะครับเมื่อเพจนิติศาสตร์รามเพื่อนเรียน

อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดกองกิจการนักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้เข้าทำร้ายนักศึกษา
เนื่องจากไม่พอใจที่นักศึกษากลุ่มนี้ออกมา
รณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
สภานักศึกษาภายในมหาวิทยาลัยนะครับ

ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งอสมรเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณ
ที่บริเวณโรงอาหารอาคารนพมาศ

สังกัดกองกิจการนักศึกษามบรามทำร้ายร่างกายนักศึกษา
เนื่องจากไม่พอใจนักศึกษากลุ่มนี้
รณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์ตามระบอบประชาธิปไตย

ได้แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวแล้ว
จึงนำมาซึ่งข้อสงสัยว่าการเลือกตั้งอสมร.

แล้วเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่กองกิจการคนดังกล่าวอย่างไร
เพราะเหตุใดจึงต้องไม่พอใจนักศึกษาด้วย
แล้วก็นักศึกษาเขาก็เขียนโพสต์เข้ามาว่า

แค่อยากให้เพื่อนมาเลือกตั้งก็เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์

ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้
แล้วคนที่ดูแลนักศึกษากลุ่มที่ถูกทำร้าย

บอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วมหาวิทยาลัย
ก็ไม่ได้มีการเรียกตัวผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักศึกษา

เป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยจริงค่ะ
สังกัดอยู่กองกิจการนักศึกษา
สำนักงานอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยนะคะ

ได้ให้นักศึกษาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญา

เพราะว่ามีร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายนะครับ

จะดำเนินการขอรับใบรับรองแพทย์จากทางโรงพยาบาล

แล้วก็เรียกตัวเจ้าหน้าที่คนนี้
ที่นักศึกษาเขาใช้ชื่อว่าดอเด็กเนี่ยนะฮะ
มาสอบปากคำเพื่อทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ
เลือกตั้งเดือดแต่ไม่ใช่เลือกตั้งสนามใหญ่นะ
นี่เลือกตั้งของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ